ไปติดตามอาการของน้องดีแม็กซ์กันหน่อยดีไหมคะจำได้ไหมเอ่ยน้องวัยเจ็ดขวบที่ไปเล่นกับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็โดนสุนัขจรจัดประมาณสักห้าหกตัวเนี่ยรุมกัดรุมถึงจนร่างพรุนไปหมดเลยตอนนี้อาการน้องดีขึ้นแล้วนะคะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็กลับบ้านได้แล้วค่ะ
คือบาดแผลของน้องต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะว่าน้องเนี่ยโดนสุนัขจรจัดกว่าสิบตัวรุมกัดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงา
น้องเนี่ยมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะที่ลำคอใบหูสองข้างก็ขาดซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลหลังเกิดเหตุทันที
นายแพทย์เฉลิมพลสุคนธผล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตที่เป็นคนดูแลน้องดีแม็กซ์เนี่ยก็บอกว่า อาการน้องถือว่าดีขึ้นมากค่ะ อาการปวดต่างๆทุเลาลงแล้ว
ส่วนปัญหาที่กังวลเรื่องพิษสุนัขบ้าเบื้องต้นฉีดวัคซีนให้น้องแล้วค่ะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์น้องน่าจะสามารถกลับไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านได้แล้ว
ก็แสดงว่ารู้สึกตัวได้ดีนะฮะก็ ก็เป็นอาการที่ดีนะฮะแล้วก็ในการวางแผนก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับก็คุณหมอทางศัลยกรรม ก็จะพาไปห้องผ่าตัดเพื่อที่จะไปดูแผล อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
จะดูแผลแล้วก็ตกแต่งแผลที่ที่เหลือนะครับที่ยังเหลือเพื่อ ให้แผลเป็นน้อยที่สุด
แล้วก็สามารถกลับไปดูแลต่อที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ
ก็น่าจะไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ
แผลร่างกายเนี่ยค่อยหายแล้วแต่ถามว่าแล้วแผลใจล่ะเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าคุณผู้ชมลองนึกสภาพเด็กเจ็ดขวบนอนหงายอยู่ที่พื้น
แล้วโดนแบบเหมือนสุนัขเกือบสิบตัวรุมอยู่ที่ตัวมันเป็นฝันร้ายมากนะคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องเตรียมทีมจิตแพทย์เอาไว้รักษาแล้ว
แต่ก็ต้องรอให้แผลของน้องดีขึ้นกว่านี้ก่อน
ถึงจะให้ทีมจิตแพทย์มาเยียวยาเรื่องของจิตใจ
ทั้งของน้องพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัวได้
เพื่อให้น้องกลับไปสู่สังคมโรงเรียนโดยที่ไม่มีแผลในใจติดค้างนะคะ
ทางด้านคุณแม่น้องดีแม็กซ์ค่ะนางรำแพนแต้มศรีบอกว่า
เห็นลูกอาการดีขึ้นก็ดีใจมากเพราะว่าหมดห่วงแล้วที่อาการซึมเศร้าของน้องเนี่ยไม่มีแล้วล่ะ
รอแค่สามสิบมกราคมวันนี้นี่แหละค่ะที่คุณหมอจะพาตัวน้องเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้ง
เปิดบาดแผลดูว่าแผลเป็นยังไงติดเชื้อหรือเปล่าสมานกันดีแล้วหรือยัง
แล้วก็จะมีการทำการผ่าตัดแผลให้ใหม่
คุณแม่ฝากขอบคุณคนไทยทุกคนเลยนะคะที่ติดตามข่าวสาร
แล้วก็ให้กำลังใจน้องดีแม็กซ์มาโดยตลอด
ขอบคุณทุกหน่วยงานด้วยที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเธอและครอบครัว
ด้านนายสมเกียจเผ่าจำรูนผู้ใหญ่บ้านท่านุ่นอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาบอกว่า
เอาล่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพื่อความปลอดภัย

จดชื่อลงทะเบียนเอาไว้ทุกตัวเลย
เหมือนเป็นการลงทะเบียนอันนี้คือในระดับของชุมชนระดับหมู่บ้านนะที่จำได้ไหมก่อนหน้านี้อะ
กฎหมายเนี่ยเคยจะออกมาครอบคลุมทั้งประเทศที่บอกว่า
ใครที่เลี้ยงสัตว์ให้ไปลงทะเบียนแล้วก็ต้องจ่ายเงินรายปี
เพื่อป้องกันการเกิดสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงจรจัดอีก

บอกว่าเอาไปตรวจสอบกันเลยเริ่มตั้งแต่วันนี้ก็แล้วกัน
ใครมีสัตว์เลี้ยงมีสุนัขตรงไหนมาขึ้นทะเบียนมาลงทะเบียนให้

จะได้รู้ว่ามีใครมีกี่ตัวครอบครองอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้าง
มาปล่อยทิ้งเอาไว้ค่ะถ้าติดกล้องนี่นะจะได้เห็นจะได้รู้

ทำเป็นคือว่าหาอะไรก็ได้
จะเป็นสมุดทะเบียนที่คนที่บ้านใครที่เลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าหมานี่ไปกัด
เด็กจะได้รู้ว่าหมาตัวนี้ถ้าเกิด คนที่โดนกัดแล้ว
ไปชี้ถูกว่าเป็นบุคคลนี้เลี้ยงก็คือต้องรับผิดชอบไปเลย
ให้ติดกล้องวงจรปิดกันกันบุคคลที่เอาเอาหมาแมวอะไรเนี่ยครับมาปล่อยครับ
คือจุดที่สำคัญสำคัญที่ว่าชอบเอามาปล่อยไว้

ก็จะได้ดำเนินการแล้วก็ทำไวนิว ติดเตือนไว้ก่อนครับ

คือเริ่มจากสเกลเล็กก่อนขนาดเล็กในชุมชนในหมู่บ้าน
หมู่บ้านของเรากันเองอย่างนี้ถ้าตกลงกันใครมีตรงไหน
คืออาจจะไม่ต้องเสียสตางค์หรือว่าเก็บเงิน
แต่ให้รู้ไว้ว่าอ๋อหลังนี้มีตัวไหนบ้างหลังนี้มีตัวไหน

ก็ส่งให้หน่วยงานเข้าจัดการดูแลแบบนี้
มันน่าจะช่วยแก้ปัญหาแล้วก็ลดปัญหาสัตว์เลี้ย

ผ่านฝูงหมาจรจัดแต่เราก็กลัวเหมือนกัน

อย่างนี้นะฮะก็ต้องช่วยกันด้วยแล้วกันนะครับ